วันจันทร์นะฮะวันทำงานแรกของสัปดาห์นี้แน่นอนมา
เริ่มที่เรื่องของการวิเคราะห์การลงทุนกันหน่อยว่า
วันนี้รวมทั้งเรื่องของตลอดสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ให้เป็นข้อมูลในการไปลงทุนกันต่อนะครับ
วันนี้มาคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานค้าหลักทรัพย์จากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ

ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
จะมาร่วมวิเคราะห์ให้ฟังพร้อมกันครับ

ในช่วงท้ายตลาดวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นการลงทุนก็เริ่มกลับขึ้นมาคึกคักลงคึกคักบ้างนะครับ
หลังจากตุดจีนแล้วก็ไม่ได้เฉพาะประเทศไทยนะครับ

หลังจากตุดจีนมาก็ดูเหมือนตลาดจะกลับตัวขึ้นมาหลังจากที่ก่อนหน้า
โอ้โห ลงไปทำให้ใจหวาดเสียวกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
ก็ต้องกลับมาถามพี่นิดว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับ

มาอยู่แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อย กับอีก ห้า จุดแถวๆนี้เนี่ย
มีนัยยะมีอะไรยังไงบ้างไหมครับพี่นิดครับ
ต้องบอกว่าถ้าเรามองกันในเชิงของจิตวิทยาก่อน นะครับ ครับ
นักลงทุนเองเนี่ยเห็นตัวดัชนีตลาดเนี่ยทะลุขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้เนี่ย ครับ
ผมคิดว่าถ้าเรามองในเชิงของจิตวิทยาเองเนี่ย

เพราะว่าลงเร็วขึ้นเร็ว นะครับ
แต่ว่าถ้าไปดูในเชิงของการวิเคราะห์ในเชิงของกราฟ ครับ
นักลงทุนที่มองกราฟบอกว่าอืมอย่างนี้สิ
แสดงว่าแรงซื้อเนี่ยหนักแน่น

สิ่งที่เราจะมองกันต่อจากนี้ไปก็คือสัปดาห์นี้แหละ ครับ
เป็นตัวชี้เลยว่าตลาดเนี่ยหลังจากที่ลงไป
เนี่ยวันละ ห้าสิบ จุดวันที่เราเห็น ใช่ครับ
แล้วขึ้นมายืนณปัจจุบันนี้จะยืนได้หรือเปล่า

ถ้าดัชนีเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้

ผมเชื่อว่านักลงทุนจะเกิดความมั่นใจมากขึ้นครับ

ว่าจะพยายามทำให้ตลาดเนี่ยยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้หรือเปล่า
แล้วสัปดาห์นี้พี่นิดตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมา

เริ่มออกมาทยอยออกมาเรื่อยแล้ว

ถัดออกมาก็มีหลายๆบริษัทเริ่มออกมาแล้ว
พี่นิดมองตัวเลขตรงนี้แล้วว่าเป็นอย่างไรครับ แล้วก็มีตัวเลขผลประกอบการบริษัทไหนที่กำลังจะออกแล้วควรที่ต้องติดตามบ้างครับ ครับก็
เท่าที่เราสังเกตนะครับ บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยขนาดใหญ่ กำไรของปีแล้วทั้งปีออกมาเนี่ย ครับ อืม
มักจะเห็นในลักษณะสัดส่วนที่โตสูงขึ้น นะครับ ครับ
เราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจเราฟัง นักวิเคราะห์ เราฟังท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ
พูดแล้วว่าตัวเลขเศรษฐกิจของเราเนี่ยขยายตัว นะครับ ครับ
แต่การขยายตัวในช่วงของปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนที่ได้รับผลประโยชน์
อันนี้ส่งเนี่ยส่วนใหญ่นะยังเป็นบริษัทขนาดใหญ่ในตลาดทุน
ยังเป็นบิ๊กเบิ้มที่ว่าเน้นส่งออก
แต่ว่าขนาดที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กลงมาอาจจะยังไม่ค่อย ใช่
เรียกว่าฝนตกยังไม่ทั่วฟ้า

ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจเราปีนี้ยังขยายตัวได้ต่อเนื่องต่อเนื่อง
เราเชื่อว่าผลพวงจากเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ขึ้น ใช่ครับ จะได้ทั่วฟ้ากันมากหน่อย นะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
หลายคนได้ยินในเรื่องของการระดมทุน ผ่านเงินดิจิทัล อืม โอ้โห
บ้านเราตอนนี้ก็ตาม ต่างประเทศไป ตามนะ ตามต่างประเทศ เอ๊ะ
มันจะเป็นยังไงพี่นิดเพราะว่าหลายคนก็บอก

หลายคนบอกว่าแต่ก็บ้านเราก็พอมีนะ
หลายคนเนี่ยไปลงทุนเงินทุนไอ้เงินเนี่ย

ลงไปแล้วมันเสี่ยงมันได้แน่ไหมอะไรยังไง

ผมว่าถ้าเราดูจากในเรื่องของกระบวนการ

จริงแล้วเนี่ยมันคือช่องทางหนึ่งในการระดมทุน

คือถ้าจะไปรอระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นี่ยังไม่เข้าเกณฑ์ใช่ไหม

เพราะบริษัทยังเล็กอยู่ อ่าแล้วก็ตามเกณฑ์ของกลตในบริษัทที่จะจดทะเบียนเนี่ย ใช่
ต้องมีกำไรต้องเปิดมากี่ปีกี่ปีว่า

นะครับ ใหม่กริบเลย แต่สตาร์ทอัพนี่ใหม่กริบเลย ครับ
แล้วก็สตาร์ทอัพเนี่ยก็แน่นอนครับ
มันเป็นบริษัทเพิ่งเกิดใหม่มันมีความเสี่ยงสูง

อาจจะล้มเหลวไม่ได้เป็นไปตามภาพฝันที่วางไว้ก็ได้
ก็แสดงว่าคุณต้องยอมรับได้ครับ
ว่าถ้าสมมุติว่าเงินที่ระดมไปแล้วไปทำโปรเจกต์เนี่ย
ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย มันเสียหายเกิดขึ้น
เรายอมรับความเสียหายได้มากน้อยขนาดไหน
เพราะงั้นเนี่ยก็คือต้องยอมรับก่อนว่า
สิ่งที่เขาเอาเงินเราไปเนี่ยเขาเอาไปลงทุนเกี่ยวกับสตาร์ทอัพ
ซึ่งเสี่ยงสูง เสี่ยงสูงแน่นอน
ครับแล้วไอ้ตัว เงินสกุลดิจิทัลเนี่ยที่เขาระดมทุนกันไปเนี่ย
สมมุติว่าเอาไปสร้างโปรเจกต์สตาร์ทอัพเนี่ย
มันขึ้นกับผลประกอบการของบริษัทนั้นด้วยไหมฮะ

เพราะว่าเงินตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นในส่วนของผู้ถือหุ้นไม่ใช่
คือไม่ได้ว่าเป็นผู้ถือหุ้นกำไรมาก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ

และก็ไม่ได้เป็นในส่วนของเจ้าหนี้
คือไม่ได้เหมือนเงินฝากแบงค์หรือว่าหุ้นกู้ที่ว่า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

นะครับสิ่งที่เราคาดหวังได้ว่าราคาของเหรียญเหล่านี้จะเกิดขึ้น

โอ้โหเลยความหวังเท่านั้นความหวังว่า
ความหวังนะครับว่าเงินที่เขาระทมทุนไปแล้ว
เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำให้มันเกิดในเรื่องของความต้องการของเหรียญ
โอ้ คือออกไปเนี่ยผลประกอบการอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะ นะครับ

แต่ออกไปแล้วเหรียญนี้ต้องมีความฮิต

แล้วก็ไม่มีกฎระเบียบนะครับ

กำลังจะถามพี่เห็นว่าทางแบงค์ชาติเองก็ไม่ได้สนับสนุนนะ

แล้วก็มีการบอกว่ากลุ่มธนาคารต่างในประเทศไทยเนี่ย
ก็อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปสนับสนุนอย่าไปลงทุน

นะครับก็พูดได้ว่าเป็นเป็นทางเลือกการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง

นะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะ

นะก็แล้ว อ่าอันนี้นะครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลจากพี่นิดนะครับ

ขอกลับไปที่ห้องส่งที่คุณก๊อฟครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้ครับ